เราเริ่มต้นเหตุการณ์วันนี้นะครับด้วยการไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ถนนแถวหนองคายก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
รถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อนะฮะคนขับเนี่ยวูบกระทันหัน แล้วเกิดอะไรขึ้นท่านไปดูคลิปจากกล้องหน้ารถของรถพ่วงยี่สิบสองล้อ อืม
รถบรรทุกยี่สิบสองล้อเนี่ยฮะเขาปิดเสียงเอาไว้ก็เลยเห็นแต่ภาพ รถกระบะคันนี้เนี่ยถูกชนด้วยนะหนึ่งในหกคัน โอ้โห
ใช่ค่ะ แต่เข้าใจว่าผมว่าน่าจะมองกระจกหลังแล้วเห็นว่ารถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อเนี่ยยังมาอยู่
เขาวูบไงไม่ทันได้เหยียบเบรกอะ สี่ห้าหก แต่คันนี้เขาก็โดนชน เขาคงบอกว่าต้อง เขาหนีออกมา
นะครับเหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับจะสังเกตได้เลยว่า รถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อ
ไม่ได้เบรกเลยนะฮะเกิดขึ้นเมื่อสิบโมงเช้าเมื่อวานนี้
บนถนนมิตรภาพบ้านน้ำสวยหมู่หนึ่งตำบลสะไครอำเภอสะไคร
ในที่ที่จังหวัดหนองคายนะครับเป็น จุดที่ใกล้ใกล้กับจุดตรวจสพสะไครนะครับ
ผู้บาดเจ็บเนี่ยห้าคนนะฮะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
หนึ่งในห้าเป็นหญิงอายุหกสิบอาการหนักหายปลาร้าหักนะครับ
เป็นชาวอุดรธานี เป็นคนขับรถบรรทุกพ่วง ยี่สิบสอง ล้อที่ไปชนเขา
บอกว่าขับรถบรรทุกขนมเยลลี่มาจากอุดรธานีต้องไปส่งลูกค้าที่นครหลวงเวียงจันทร์สปปลาว
มาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งเล็กน้อย ในเปี๊ยกบอกว่าวูบกระทันหันครับ
ไม่ทันสังเกตเห็นว่ารถข้างหน้าเนี่ยเขาชะลอความเร็วกัน
เพราะข้างหน้ามีจุดตรวจของตำรวจที่ตั้งด่านตรวจตามปกติอยู่
ก็เลยพุ่งชนนี่ฮะ ทั้งรถของคนไทยคนลาวที่จะเดินทาง กลับประเทศเนี่ย
โดนกันหมดนะครับหกคันนะฮะทางบริษัทประกันของรถบรรทุกเขาก็มา
รับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายให้แล้ว นี่ฮะโอ้โห อืม ค่ะ
เห็นแล้วน่ากลัว อืม น่ากลัวค่ะ คือหลบไปไหนไม่ทันแล้วอะ
ก็จอดต่อต่อต่อกันโอ้โหพุ่งมาขนาดนั้น
แต่กระบะคันนั้นถือว่าเขาก็ยังมีสติดีนะเขาพุ่งหนีไปก่อนนะ
แรกคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วกระบะพุ่งไปทำไม นะคะ เออจะหนีไปไหน ครับ